อรุณสวัสดิ์ค่ะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบในรู้ก่อนร้อนหนาวกันแล้วนะคะ
บัวสวยแบบนี้เอาไปทำแกงสายบัวก็ดีเอ๊ะหรือจะไปไหว้พระก็ได้นะ
แต่ใดก็แล้วแต่คุณผู้ชมถ้าจะออกไปไหนวันนี้
ตัวจะไปเวียนเทียนไหว้พระที่วัดเช็คสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าสุดสัปดาห์นี้รวมไปถึงช่วงต้นสัปดาห์หน้า
ก็จะมีฝนตกลงมาชุ่มฉ่ำหลายพื้นที่ค่ะ
รวมถึงข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา
ทางกรมอุตุก็มีประกาศเตือนมาด้วยนะคะว่า
บริเวณภาคใต้จะมีคลื่นลมแรง
รวมถึงฝนตกหนักถึงหนักมากด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
เนื่องจากว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้

ซึ่งมันจะหอบเอาความชื้นบริเวณทะเลขึ้นฝั่ง

ก็เลยทำให้เกิดเป็นฝนฟ้าขนองเกิดมากขึ้น
โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอันดามันหรือฝั่งตะวันตกนี้ต้องระมัดระวังหน่อย
เพราะว่าคลื่นก็จะสูงราวสามเมตรด้วยทีเดียว
ชาวเรือจะเดินเรือจะไปท่องเที่ยวก็ต้องระมัดระวัง
หรือแนะนำว่างดเดินเรือในระยะนี้กันไปก่อนนะคะ
ส่วนพื้นที่อื่นอื่นเองก็ต้องเฝ้าระวังด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
เพราะว่าจะมีฝนตกในช่วงนี้ค่ะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานนะคะ
ช่วงกลางวันก็แดดดีอากาศร้อนบางพื้นที่
จะมีฝนเกิดขึ้นได้ร้อยละยี่สิบของพื้นที่ค่ะ
เกษตรกรควรหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่ง

และควรใช้วัสดุคลุมหน้าดินด้วยนะคะ
ระมัดระวังเพลี้ยอ่อนในตระกูลกะหล่ำและผักกาดค่ะ
ส่วนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ภาคกลางและภาคตะวันออก
ช่วงกลางวันแดดดีกลางวันอากาศร้อน
มีฝนเล็กน้อยร้อยละสิบของพื้นที่
ทะเลคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะคะ
สำหรับเกษตรกรหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งขณะที่อากาศร้อนจัด
และควรลดอุณหภูมิความร้อนในโรงเรือนสัตว์เลี้ยง
วัสดุคลุมหน้าดินป้องกันฝนชะล้างหน้าดินกันด้วยค่ะ
ส่วนภาคใต้ต้องเตือนเป็นพิเศษนะคะ

เน้นฝนตกหนักฝั่งอันดามัน
โอกาสเกิดฝนร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
จุดที่มีฝนคลื่นจะสูงประมาณ หนึ่งถึงสาม เมตรเลยค่ะ
แนะนำว่าเรือเล็กงดออกจากฝั่ง
ส่วนเกษตรกรให้ระมัดระวังภัยธรรมชาติ
น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโครนถล่ม
ส่วนโรคพืชนั้นให้ระมัดระวังโรคพืชจากเชื้อราด้วยค่ะ
เตือนกันแบบนี้เป็นประจำทุกสุดสัปดาห์เลยนะคะ
ก็ต้องเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามสภาพอากาศกันอย่างใกล้ชิด
ส่วนใครจะไปเวียนเทียนไหว้พระในเย็นวันพระวันนี้นะคะ

เพื่อความปลอดภัยสบายใจแล้วก็ไม่เปียกฝนกันด้วยนะคะ

วันนี้ขออนุญาตไปเก็บบัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ